สภาพอากาศยังไว้วางใจไม่ได้
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นเราติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่ยังคงวิกฤตอยู่
ที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ที่จังหวัดพิศนุโลก
ตอนนี้ก็กำลังประสบเหตุไม่ว่าจะเป็นพนังกั้นน้ำเอง
โดยเฉพาะผนังกั้นน้ำที่ถูกกัดซ้อจากแม่น้ำยม
กระแสน้ำจากแม่น้ำยมนะครับกัดซ้อคันดินในหมู่สอง
บ้านลัดสายมูลที่ตำบลปากพระอำเภอเมืองสุโขทัย
กว้างกว่า สี่สิบ เมตร ยังไม่สามารถซ่อมแซมคันดินนี้ได้นะครับ
ส่งผลให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านลัดทรายมูลอย่างต่อเนื่อง
น้ำท่วมถนนสายสุโขทัยปากพระยาวกว่า สอง กิโลเมตร
บางจุดสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร

แม้ว่าประชาชนและหน่วยงานรวมถึงทหาร
จะเร่งนำกระสอบทรายมากั้นขวางไว้แบบนี้
แล้วก็ต้องช่วยเหลือประชาชนในการยกของขึ้นที่สูง
แล้วก็อบพยพประชาชนนะครับ
ขณะที่กระแสน้ำได้พัดบ้านของนายพรทิพย์อินจรพังทั้งหลังนะครับ
ส่วนบ้านของพระชำนาญโพแจ้งที่อยู่ติดทางระบายน้ำ
ก็ถูกกัดซะจนพังลงบางส่วน
เจ้าของบ้านจึงให้เจ้าหน้าที่ช่วยบรื้อบ้านออกบางส่วน
เพื่อลดน้ำหนักไม่ให้น้ำมันกดทับดิน

งั้นมันจะพังลงมาทั้งหลังแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ให้นำไม้มาตอกยึดบ้านไว้
กลัวบ้านมันจะพังโครมลงมา
เจ้าหน้าที่ก็กำลังซ่อมแซมดูแลให้นะครับ

ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้กลายเป็นสุโขทัยระธมไปแล้วนะ
ทีนี้มวลน้ำจากแม่น้ำยมไหลจากสุโขทัยต่อเนื่องเลยค่ะ
เข้าสู่อำเภอพรมพิรามอำเภอเมือง
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกแล้ว
โดยชลประธานพิศนุโลกคาดว่า
วันนี้จะมีมวลน้ำเข้าทุ่งบางรกรรมโมเดล

ซึ่งจุดนี้พื้นที่นี้สามารถรับน้ำได้เพียงห้าร้อยล้านลูกบาทเมตร
ตอนนี้ประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบแล้วหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เตือนให้ประชาชนเก็บข้าวของขึ้นไปไว้ที่สูง
เตรียมรับน้ำพร้อมกับเสริมคันดินตลิ่งแม่น้ำยมสายเก่า
แล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดเสี่ยงด้วย
ก็น้ำจากพิศนุโลกลงมาก็ลงมารุ่มน้ำเจ้าพระยา
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบรุ่มน้ำเจ้าพญาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็มีการเตรียมรับมือกันแล้วนะคะ
โดยเขาใช้การระบายน้ำที่ในรุ่มน้ำเจ้าพระยาแบบขั้นบันไดค่ะ
ระบายน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเข้าสู่คลองบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็คลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองนะคะ
มีการทำหนังสือแจ้งเตือนชาวบ้านท้ายเขื่อนริมสองฝั่งแม่น้ำ
เฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
นอกจากนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานคนได้รับความเดือดร้อนจากการระบายน้ำครั้งนี้ค่ะ
เพราะว่าชมประธานในพื้นที่ตอนนี้แจ้งเตือนนะครับ
ว่ามีการเพิ่มปริมาณการประบายน้ำนะครับ

ปริมาณน้ำในลำน้ำก่ำที่ได้รับการประบายน้ำ
จากหนองหานจังหวัดสกลนคร
ระบายออกสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม
มวลน้ำตอนนี้เกินความจุของลำน้ำนะครับ
เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
และก็บ้านเรือนของประชาชนในตำบลพิมารอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า สามร้อย ครัวเรือน
พื้นที่นาข้าวถูกน้ำท่วมเสียหาย สองพัน ไร่
เช่นเดียวกับชาวบ้านที่อยู่ริมลำน้ำบังนะครับ

ได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อสูงเข้าท่วมบ้านเรือนเช่นเดียวกันนะครับ

ไปดูยะโสธรกันหน่อยตอนนี้
น้ำในแม่น้ำชีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
รับน้ำมาจากสองจุดหลักก็คือฝนที่ตกโปรยปลายลงมา
กับรับน้ำมาจากน้ำเหนือที่ไหลมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
น้ำตอนนี้ล้นแนวกระสอบทราย
ลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตเทศบาลเมืองยะโสธร
บางจุดเนี่ยนะคะน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านเองต้องรีบขนย้ายเข้าของ
ไปอยู่ที่สูงอย่างกลหนน่าเห็นใจนะดูสิ
ไปดูกันต่อที่สุรินทร์เลยนะคะ
มวลน้ำจากอิทธิพลพายุโพดุลและคาจิกิก็ไหลทะลัก
ท่วมอำเภอจอมพระไปกว่าแปดสิบเซนติเมตรค่ะ
สถานที่ราชการทั้งที่ว่าการอำเภอ
สถานีตำรวจโรงพยาบาล
แล้วก็สำนักงานเทศบาลโดนน้ำท่วมหมดเลย

ใช่ค่ะต้องประกาศหยุดเรียนเพิ่มอีกสองวันนะคะ

น้ำท่วมครั้งนี้น่าจะคลี่คลายได้

เช้านี้นครพนมฝนไม่ตกอากาศเย็นสบายดี

ที่อำเภอพระสมุทรเจดีอากาศเป็นยังไงครับ

เราไปต่อกันที่อุบลราชธานีนะครับ
ว่าราชการจังหวัดได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
สำรวจเส้นทางการรับน้ำจากทางเหนือ
ของจังหวัดที่ไหลมารวมในจังหวัดอุบลราชธานี
ปริมาณวันละ สามร้อยสามสิบ ล้านลูกบาทเมตร
ระดับน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้
สูงขึ้นวันละ สามสิบ เซนติเมตร
ก่อนที่มันจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง
ก็พบว่าพื้นที่ถูกน้ำท่วมไปแล้ว ยี่สิบสอง อำ
อนี่ผู้ว่าบินขึ้นฮอสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ
ไปดูเมืองดอกบัวอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะอำเภอพิบูรมังสาหาร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ สามสิบ เครื่อง

เพื่ออะไรหนึ่งเพื่อช่วยระบายน้ำ
ให้ได้ สามจุดหก ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
แล้วก็เพื่อรองรับน้ำที่จะไหลเข้ามาในพื้นที่สมทบเพิ่มเติม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งปัญหานะ

พอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยเรารายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่อง
ว่าบางพื้นที่มีคนถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการตัดไฟ แปดร้อย หลังคาเรือน
ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เข้าใจกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ

ข้ามอำเภอมาที่วาบรินชำราบกันบ้างนะครับ
ชาวบ้านหาดสวนยาได้อพยพหนีน้ำท่วมขึ้นมาจับจองพื้นที่
สร้างเพลิงพักอยู่ริมถนนสถิตนิมานการแล้วนะครับ
หลังจากแม่น้ำมูลระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ถนนบางช่วงถูกน้ำท่วมสูง สามสิบ เซนติเมตร
ล่าสุดนะครับระดับน้ำในแม่น้ำมูลอยู่ที่ระดับแปดเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรแล้วนะครับ

นครพนมฝนไม่ตกวังน้ำเย็นสะแก้ว
เช้านี้ฝนตกปล่อยนะครับ

น้ำท่วมแบบนี้เข้าใจเลยค่ะทุกคนกุมขมับกัน
ข้าวของจะเอายังไงทำมาหากินแบบไหนเมื่อไหร่น้ำจะลดนะคะ
กาลสินเจอเหมือนกันค่ะแต่เขาบอกว่า
เครียดไปน้ำก็ไม่ลดเอ้ามาสนุกกันดีกว่า

บ้านกุฎอ้อเขาก็มารวมตัวกันค่ะ
อยู่ที่อยู่ที่วัดนี่แหละแล้วก็แข่งกันพายเรือนี่

ถูกต้องคือปกติเราจะเห็นเหมือนเรือยาวใช่ไหมคะที่เขามีการพากกันแบบตลกสนุกอะพายเรือยังไง
กันเข้าไป ฟังเสียงเขาพากย์หน่อยสิเนี่ย และแล้วและแล้วก็พวดเข้าเส้นชัย ตอนอื่นเนี่ยฟังไม่ออกฮะฟังออกแค่และแล้วและแล้วก็เข้าเส้น

สีสันมันอยู่ตรงคนผ้านี่แหละอย่างที่บอกถึงแม้จะเป็นการแข่งเรือแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ
แต่ก็จัดหาคนภาคแบบเหมือนแข่งเรือยาวประเพณีมาภาคกันด้วย
แต่ได้เห็นรอยยิ้มของลุงป้าน้าอานะฮะ
รู้ไหมเห็นเขายิ้มกันแบบนี้เอาพายเรือคู่ก็มาเห็นเขายิ้มแบบนี้

คือยังไงมันก็ไม่ลดสักทีแล้วลำน้ำเปล่าเนี่ยน้ำก็หนุนสูงด้วยค่ะ
ก็เลยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละเป็นคนออกไอเดียเพราะกลัวชาวบ้านลูกบ้านจะเครียดเกินไป
ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดซะเลยว่าอ้าวเจ้าอาวาส
ขอจัดแข่งพายเรือกันหน่อยก็แล้วกันนะ แต่ลำนี้เนี่ยเบี้ยวไปเบี้ยวมา
พายซ้ายพายขวานั่นน่ะเอาชนกันอีกเอ้า ยังไงดี
กลับท้ายกลับหัวแล้วนะ เอาดูสิ
มีการโจมตีกันด้วย เปียกปอนไปหมดเลยนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ย
เราก็ได้เห็นรอยยิ้มนะในช่วงที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
เขาบอกตอนนี้ที่บ้านกุฎอ้อเนี่ยน้ำเริ่มจะลงแล้ว
เพราะว่าอบจเขามีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่

ครับก็คลายเครียดได้ระดับหนึ่งนะฮะ